คุณผู้ชมครับไปดูภารกิจการค้นหาชาวบ้านสี่คน
ล่าสุดก็เป็นข่าวดีที่เจอแล้ว

ทุกคนถูกใส่เขาเรียกว่าสายน้ำเกลือเพื่อให้ร่างกายนั้นกลับมาแข็งแรง
เพราะทุกคนนั้นขาดน้ำอ่อนเพลียมากเลย
แล้วก็เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายด้วยการเอาแผ่นฟอยเนี่ย
ห่อเข้าไปทั้งคนทั้งหมานะครับนะฮะทหารกับกู้ภัยครับเข้าไปดู
ใกล้กับห้วยปอยน้อยห่างจากกองอำนวยการโรงเรียนบ้านป่ามะกรูดเนี่ย
ประมาณเก้ากิโลครึ่งด้วยกัน
ทั้งสี่คนที่หลงป่านะครับก็มีเด็กชายปัญญาน้อยอินอายุสิบสี่ปีหรือว่าน้องโบ๊ท
นายวิโรธชัยชนะอายุ สี่สิบห้า ปี นางแดงชัยชนะอายุ สี่สิบห้า ปี แล้วก็นางทองรัตน์กัลยาประสิทธิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็มีหมาสามตัวมีเจ้ามอมเจ้าดำเจ้าปีเตอร์นะครับ
มีการสอบถามการใช้ชีวิตว่าระหว่างที่หลงป่าอยู่เนี่ยอยู่กันยังไง
เอาไปฟังเสียงคนที่หลงป่าเขาเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นคนจุดไฟใครเป็นคนจุดไฟ อันนี้เป็นคนจุดไฟเหรออ๋อ แล้วกินยังไงกินข้าวหาอะไรกินยังไง กินผลไม้กิน ลูกไม้ป่า
ตลอดทางเลยใช่ไหม น้ำไม่มี นี่อะไรนะ กินผลไม้กินแบบลูกมะไฟ จ้ะ อ๋อโอเคโอเค แล้วนอนกันยังไงนะครับ นอนกันยังไง นอนกับพื้นกับดินนั่นแหละ ดีใจไหมดีใจไหม ใจ ได้กลับบ้านแล้ว
ก็ดีใจน้ำตาคลอนะฮะเขากินผลไม้ป่าคือลูกมะไฟประทัง

นางแดงเนี่ยภาพที่เห็นคือนั่งกอดสุนัขตลอด
เวลาเลย คือจริงดูแล้วมันก็ดูอ่อนเพลียกันเหมือนกันนะคะเนี่ยมันก็เหนื่อยเนอะ
คือหลายคนบอกว่าถือว่าดูแลสุนัขดีมากเลยนะเพราะว่ามันไม่วิ่งตะเลิศไปไหนในช่วงระยะเวลาที่หลงป่ากันอยู่
ยังอยู่ด้วยกันนะนางแดงก็ร้องไห้ร้องห่มดีใจได้กลับบ้าน
หลายคนกลัวเจอแต่คนไม่กลัวเจอกลัวไม่เจอสุนัข

พอมาถึงที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะคะโอ้โหคุณผู้ชมทั้งเจ็ดชีวิต
ได้รับการต้อนรับด้วยเสียงปรบมือแล้วก็โหร้องแสดงความดีใจของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็มีการประกาศยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะเนี่ย
จังหวะเท้าแตะพื้นที่ครอบครัววิ่งไปกอดกันใหญ่เลย
เพราะว่าคิดว่าจะไม่ได้เจอกันแล้ว
โดยนายบุญยืนน้อยอินนางนันน้อยอิน
พ่อแม่ของน้องโบ๊ทเด็กชายที่หลงป่าไปด้วย
ก็วิ่งไปกอดลูกแล้วก็ประคองลูกไปโรงพยาบาลเลย
เช้าวันนี้ครับทั้งสี่คนก็ถูกเคลื่อนย้ายด้วยรถของโรงพยาบาล
ไปที่โรงพยาบาลวังทองที่จังหวัดพิสุนุโลกนะฮะ

พร้อมกับสุนัขสามตัวโดยเฮลิคอปเตอร์
ออกมาจากป่าได้นะครับนะฮะ
ทุกคนตอนนี้อาการก็ปลอดภัยดีนะ
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล
แต่ว่าก่อนไปมันมีภาพนี้มันน่ายินดีมาก
คนก็ดีใจเจ้าที่ก็คือก็ถือว่าภารกิจนั้นสำเร็จไง

ดีอกดีใจกันใหญ่ทำงานกันมาหลายวันนะฮะ
ก็ไปดูอาการของทั้งสี่คนกันบ้างนะฮะ
เด็กชายปัญญาน้อยอินหรือว่าน้องโบ๊ทอายุสิบสี่ปีเนี่ยนะ
หนึ่งในคนที่หลงป่าบอกว่าช่วงที่ผมอยู่ในป่านะที่รอคนไปช่วยนะ
ต้องจับอึงอ่างมากินนะคุณเอาไปย่างกินประทังชีวิต
น้าของโบ๊ทเองก็บอกว่าเราต้องสู้เราถึงจะรอดนะฮะ

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าถอดเสื้อแล้วโบกมือให้ผมดูหน่อยว่าได้ยิน
ถ้าได้ยินแล้วเนี่ยทำให้หน่วยจะได้รู้ว่ายืนยันตัวตนว่าใช่
เขารีบถอดเลย แล้วเห็นจริงๆไปฟังเสียงเลย
น้าบอกถ้า ไม่ไหว มันก็จะตาย ถ้าสู้อาจจะรอด ก็สู้ไปเรื่อย
ก้าวแรกที่ก้าวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ดีใจครับ
สาเหตุที่หลงป่าหลายคนคงสงสัยว่าเขาเข้าไปบ่อยทำไมถึงหลง
เขาบอกว่าที่ตอนเข้าไปมันมีฝนตกลงมาติดต่อกันสองวันสองคืน
หลบอยู่ใต้ต้นไม้พอจะเดินกลับออกมา
พอฝนตกปุ๊บเนี่ยสภาพป่ามันเปลี่ยนมันหาทางกลับออกมาไม่ถูกครับ
มันไม่เหมือนเดิมเออส่วนน้ำที่กินต้องกินน้ำในห้วย
สามีก็นำดีโชคดีสามีนำไฟแชคติดตัวไปด้วย
ก็เลยเอาไปจุดต่อไม้แห้งให้มันมีไฟมีควัน
แล้วก็เป็นสัญญาณให้เจ้าหน้าที่ไปเจอจากกลุ่มควันอันนั้นแหละ
เดินทุกวันที่ห้าวัน
กินยังไงครับเมื่อยไหมเหนื่อยไหมครับผม กิน
เจอลูกมะไฟก็เก็บมะไฟใส่ถุง
ใส่ถุงถุงย่ามแล้วก็สะพายไปกินกินกันไปเรื่อย
เจออยู่วันหนึ่งฝนตกก็จับอึ่งย่างกิน
เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินแล้ว
มีอีวันนั้นฝนตกแรงมาก
ตากฝนกันทั้งหลานทั้งอะไรก็แบบมันไม่มีอะไรอะเนอะ
เราก็กั้นใจตากฝนกันอย่างนั้นแหละ
ตากฝนจนฝนหยุดพอฝนหยุดก็

มาช่วยกันก่อไฟแล้วก็เอาผ้า

ทำยังไงก็ได้ที่ให้เราไม่ตาย
ให้เราอยู่ได้มีแรงเดิน
โทษนะครับตอนนั้นระดับความกลัวของเรานี่

สุด อีกใจนึงคิดว่า วันนึงอาจจะเจอคนช่วยกันทุกคนแหละ
ช่วยกันขนไม้มาเผาไฟให้เขามองเห็นแต่เขาก็เห็น
รอดตาย นี่แหละอยู่อย่างมีความหวังแล้วสู้สุดท้ายก็รอดไง ทั้งสี่คนปลอดภัยดีครับ
เพียงแค่ต้องรอดูอาการหนึ่งคืนแล้วก็ให้น้ำเกลือกันไปนะครับ
ชื่นชมเจ้าหน้าที่แล้วก็แสดงความยินดีกับครอบครัวผู้สูญหายด้วยนะคะ เราพักกันอีกครู่